ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะมีการถ่ายชีวิตโคกระบือค่ะ
เขาก็จะเอาโคกระบือใส่รถมาแล้วก็มาทำพิธีนะ
สุดท้ายก็คือทำพิธีมอบให้ที่วัดเนี่ยนะคะ
แต่มีวัวตัวหนึ่งค่ะมันตกลูกอะค่ะ

ติดตามเรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ
ไถ่ชีวิตโคกระบือครั้งนี้เป็นโครงการของวัดสว่างอารมณ์
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนั่นไง
และการถ่ายชีวิตโคกระบือมีโคเพศผู้สามตัวเพศเมียอีกสองตัว
เตรียมจะเอาไปถวายหลวงพ่อแป๊ะ
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดสว่างอารมณ์ค่ะ
นายโฆษณัทเพชรดีอายุเจ็ดสิบสองปี
เขาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเขาบอกตั้งใจมาก

ถ่ายชีวิตโคกระบือไปเลยห้าตัว

นำวัวไปมอบให้กับเกษตรกร
บอกอีกว่าตั้งใจจะขอโชคขอลาบกลับไปด้วย
เพราะครั้งก่อนถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาสองแสน
ส่วนครั้งนี้เสี่ยงเซ็มซีได้มาสามชุด

เก็บไว้ลุ้นงวดถัดไปนี่แหละค่ะ
ส่วนที่วัดตะเวทในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย
มีการรับมอบแม่โคสามตัว
ในพิธีไถ่ชีวิตโคจากโรงฆ่าสัตว์
พระครูประหลัดสหรัฐสุพัทโท

พร้อมเกจิชื่อดังรวมถึงญาติโยมมาร่วมงาน
เขาบอกว่าครั้งนี้มันมีเรื่องน่าแปลกใจ
หนึ่งในแม่โคที่ไถมาแล้ว
ตกลูกหนึ่งตัวเป็นเพศผู้ค่ะ
ก่อนที่จะถูกนำขึ้นรถบรรทุกมาที่วัด

เพราะถือว่าเป็นการกำเนิดใหม่ของช่วงเช้า

เสร็จพิธีปุ๊บค่ะบรรดานนักเสี่ยงโชค
ไปเลยจ้ารถกระบะ
ไหนล่ะ นี่ เจอแล้วเนาะที่นำแม่วัว ไหนล่ะ
แล้วก็เจ้าวัวตัวน้อยมาส่งที่วัดนะคะ
ยังไงนะคะอ๋อสุโขทัย
สุโขทัย บพสองแปดสองสอง
โหชัดเจนนะคะชัดเจนเต็มจอ

ไปกันที่ครองสิบสามในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
พาไปที่วัดเลยค่ะวัดนิเทศราชประดิษฐ์นะคะ
ที่นี่มีชาวบ้านค่ะชวนกันไปไหว้ขอโชคขอลาบ
จากรูปหล่อไอ้ไข่นางสาวปรียรัตน์บุญเพ็งอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นชาวกรุงเทพก็พาครอบครัวนำเครื่องเส้นไหว้ชุดทหาร
ไปแก้บนไอ้ไข่ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าเมื่องวดที่ผ่านมาเนี่ยดวงดีได้รับโชคถูกรางวัลสมใจ
จึงมาแก้บนในครั้งนี้งวดนี้แฟนนุ่มก็จุดทูปเสี่ยงทาย
แล้วก็ได้เลขก้านทูบตรงกับเลขทะเบียนรถด้วย

เตรียมนำเลขนี้ค่ะไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไป
ต่อกันที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่บางไซ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คนนี้มาทุกงวดนะคะมาบ่อยมาก
คุณเฮงเชิญยิ้มลูกชายของโป้งเหน่งเชิญยิ้ม

ไหว้ขอพรนะคะแล้วก็ไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ
และกุมารเจ้าสัวเหงเพราะว่าอะไรคะ
โชคดีทุกงวดเลยอะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมา
รับเงินไปสองหมื่นหกก็เลยไปแก้บน
แล้วก็ไปส่องเลขที่นี่ด้วยนะคะเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
งวดนี้ค่ะเลขนี้นะคะหกตัวลอยขึ้นมาจับกลุ่มกัน
เห็นชัดเจนเหมือนทุกครั้ง
แล้วแต่ว่าใครจะจับคู่เอาไปเสี่ยงดวงกัน
นางสาวสุกัญญาพรมหอมคนดวงเฮงที่ถูกรางวัลมาสามสิบหกครั้งเนี่ยนะคะ

แล้วก็นำไปซื้อเลขท้ายด้วยที่เธอเอาไปลุ้นโชค

เราสักครั้งยังยากเลยนะฮะ